พูดถึงเรื่องของรถกู้ภัยรถกู้ชีพต่าง

เราจะรู้สึกถึงความอันตรายที่เกิดขึ้นอยู่ข้างหน้า

มีคนที่ได้รับบาดเจ็บมีคนเสียชีวิตหรือเปล่า

เวลาเราเห็นรถเขาจอดอยู่เราก็รู้สึกกลัวเหมือนกันนะ

ผมเคยเจอรถปอเต็กตึงเนี่ย

ไม่กล้าหันไป กลัวหันไปแล้วจะ กลัวเจอเจ้าหน้าที่เหรอคะ

ทำให้รถของเราน่ารักขึ้น

ด้วยการติดสติ๊กเกอร์ใหม่ทั้งคันเลย

เราเคยเห็นนะรถพยาบาลหรือรถกู้ชีพ
เราเคยนำเสนอเหมือนกันจำไม่ได้แล้วที่ไหนนะ

น่ารักไปอีกแบบแต่เป็นน่ารักของฝ่ายชายนะคะ

แชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย

มีเฟซบุ๊กเป็นการเผยแพร่ในเฟซบุ๊ก
ของคนที่ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่านายขนุนไม่เหมือนทุเรียน

เป็นภาพของรถกู้ภัยตกแต่งภายในรถโทนสีฟ้าหมดเลย

ติดสติ๊กเกอร์อันนี้ก็ง่าย

เตียงในผ้าปูที่นอนคุณดิผ้าปูเตียง

เวลาที่มีทุกข์ก็มีความสุขพอแล้ว

ผู้สื่อข่าวก็เลยอยากรู้ว่ารถคันนี้นะ

เป็นรถกู้ชีพพยาบาลของ

อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยพุทธสมาคมเพียวเยี้ยงไทยในศรีราชาค่ะ
ซึ่งภายในรถเนี่ยก็จะตกแต่งเป็นโทนสีฟ้าทั้งคันทั้งหมอนทั้งที่นอนทั้งเตียง
แล้วก็มีตุ๊กตาห้อยเล็กแบบนี้ด้วยนะคะ
แต่ว่าอุปกรณ์ครบหมดนะคะในการกู้ชีพในการกู้ภัยต่างนะคะ
มีถังออกซิเจนอุปกรณ์บล็อกคอเฝือกแค้นเฝือกขาครบ
พร้อมออกปฏิบัติงานอย่างเต็มที่
เจ้าของรถคือคุณนิรันดิ์เขาบอกว่าเจ้าของไอเดีย
เจ้าของไอเดียนี้นะคะเขาบอกปกติเป็นคนทั่วไป
ก็จะติดภาพรถพยาบาลหรือว่ารถมูลนิธิ
รถกู้ภัยที่เวลาออกให้บริการช่วยเหลือผู้ป่วย

เป็นรถที่ใช้ขนศพ
เป็นรถที่เคยมีผู้เสียชีวิตมาแล้ว
หรืออาจจะมีความเฮียนมีความน่ากลัว
กลัวว่าภาพลักษณ์จะไม่ดีก็เลยใช้เงินส่วนตัว

ตกแต่งรถกู้ภัยให้น่ารัก
ลบภาพรถเข็นศพรถเก็บศพ
เมื่อมีคนเจ็บหรือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บขึ้นมา
ใช้บริการจะได้ไม่รู้สึกกลัว
ญาติของคนเจ็บเองก็เอ่ยปากชม

คนที่ขึ้นไปด้วยก็รู้สึกไม่กลัวเท่าไหร่

คนอื่นเขาก็ถ่ายแล้วก็แชร์ในโลกโซเชียลด้วย
ในอนาคตเตรียมจะดำเนินการตกแต่งรถกู้ชีพอีกหนึ่งคันด้วย

และก็เป็นสีประจำพุทธสมาคมเพียวเยียงไทยศรีราชาด้วยสีเหลือง
ต่อไปนี้จะมีรถกู้ชีพสีเหลืองเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ
คือเขาเรียกว่าก็ลดความน่ากลัวลงไปนะ